ดูกันต่อเนื่องเขามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งนะคะ

โพสต์ภาพซึ้งใจในรถพระธรรม

ที่ไม่ใช่พระธรรมแบบทอทงรอเรือรอเรือมอม้า
ค่ะเป็นรถพระธรรมค่ะ
ทำแบบการกระทำทำยังไง

เรื่องราวนี้ถูกแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลจำนวนมาก
แล้วก็ระบุว่าสาธุครับตามมาดูแลลูกช้างขนาดนี้
พระรอดแต่ยางรถลูกไม่รอดครับ

ว่ารถพระธรรมเนี่ยก็คือเหตุการณ์นี้นั่นเอง
เป็นภาพยางยางล้อรถจักรยานยนต์คันหนึ่งไปเหยียบพระพุทธรูปองค์เล็กๆอะค่ะ

แล้วพระพุทธรูปเนี่ยก็เจาะเข้าไปในยางรถจนเสียหายเลย
เขาก็ต้องเอารถเข้าไปซ่อมแล้วก็โพสต์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่

พอดีเลยนะคะ
ก็เลยมีคนแชร์โพสต์ต่อไปกว่า สองหมื่น ครั้ง
ชาวโซเชียลมาแสดงความเห็นเรื่องนี้มากมาย
บอกว่าให้เก็บเอาไว้เป็นของดีเพราะท่านตั้งใจมาหา
บางคนก็ขอมีการมาคอมเมนต์แบบขำนะคะว่า
ท่านขอซ้อนท่านไม่ไม่ให้ท่านซ้อนท่านก็เลยขอเกาะยางแทน
มาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุของโพสต์นะคะพระรอดแต่ว่ายางรถลูกไม่รอดครับ
เอ็นดูอะ เอ็นดูเจ้าของยางรถมากนะคะ